เอาล่ะสำหรับข่าวเย็นไทยรัฐวันนี้นะคะ
เราไปดูที่ภาคใต้กันก่อนเลยนะคะ
พี่เขยปืนโหดค่ะยิงน้องเมียบาดเจ็บสาหัสนะคะ
ประเด็นคือสามีภรรยาคู่หนึ่ง
ผู้ชายเนี่ยสามีเนี่ยพื้นเพเป็นชาวจังหวัดตรัง
ส่วนภรรยาพื้นเพลเป็นชาวทุ่งใหญ่

ฝ่ายผู้ชายก็คือฝ่ายสามีคิดถึงลูก
ลูกชายวัยขวบเศษอยู่กับภรรยาที่ทุ่งใหญ่นครศรี
ปรากฏว่าขับรถไปรับนะคะ
ตอนที่ไปถึงเกิดมีปากเสียงกับภรรยา
เพราะว่าฝั่งภรรยาไม่ยอมให้ไม่ยอมให้ลูกมานะคะ
ทีนี้น้องของภรรยาค่ะพยายามที่จะไปห้ามปราม
สุดท้ายเกิดการชกต่อยกันขึ้น
ฝ่ายผู้ชายก็คือฝ่ายสามีเนี่ยพกปืนไปด้วยนะคะ
เลยใช้ปืนที่พกไปยิงใส่น้องภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัส
นี่ค่ะคุณผู้ชมตอนที่ตำรวจไปถึง
ก็คือเป็นกรงเลี้ยงเด็กแบบนี้เนี่ยนะคะ
ก็พังเสียหายใกล้กันพบปลอกกระสุนปืน
ขนาดเก้ามิลลิเมตรตกอยู่จำนวนหกปลอก
ตู้เสื้อผ้าเองก็มีร่องรอยได้รับความเสียหายก็คือถูกยิง
ใกล้กันก็ไปพบกองเลือดตกอยู่บริเวณห้องครัวจำนวนมาก
ส่วนคนที่บาดเจ็บก็คือนายจักริดวรพัฒน์หรือว่าแจ็คอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นน้องชายของผู้หญิงก็คือเมียของผู้ก่อเหตุเนี่ยนางสาว
ธรรมวัลวรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีนะคะแล้วก็เป็นเจ้าของบ้านด้วย
ผู้บาดเจ็บถูกยิงที่ขาที่ขาขวาหนึ่งนัด
แล้วก็ที่หน้าท้องสองนัดกระสุนมันฝังในที่ตับ
ตอนนี้อาการสาหัสนะคะญาติเองหลังจากที่เกิดเหตุ
ก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลไปก่อนหน้านี้
ทีนี้ตำรวจไปสอบสวนเจ้าของบ้านแล้วก็เป็นเมียของคนก่อเหตุ
ก็คือนางสาวธรรมวัลวรพัฒน์อายุยี่สิบแปดปีเนี่ย
ทราบแบบนี้นะคะบอกว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือนายเกียรติศักดิ์ชัยสุวรรณหรือต้น
อายุ ยี่สิบสี่ ปี ต้นเนี่ยเป็นสามีของนางสาวธรรมวัน

ก่อนเกิดเหตุ อดีตภรรยาของคนเกิดเหตุของคนก่อเหตุเนี่ยนะคะ
แล้วก็น้องชายรวมถึงน้องสะพ้ายเขากำลังนั่งเล่นอยู่ข้างกรงเลี้ยงลูกของเขา
มีลูกชายวัยขวบเศษแล้วก็หลานสาวเล่นอยู่ข้างใน
แล้วก็เดินมาบอกว่าจะมาขอรับลูกชายกลับไปเลี้ยงดูที่จังหวัดตรัง
แต่ภรรยาไม่ยอมนะคะสุดท้ายก็เลยมีปากเสียงกันอย่างรุนแรงค่ะ
น้องชายของเมียของคนก่อเหตุพยายามที่จะเข้าไปห้ามปราม
สุดท้ายเกิดการชกต่อยกันขึ้น
ทีนี้ด้วยความโมโหคนก่อเหตุตอนนั้นเขาพกอาวุธปืนไปด้วยขนาดเก้ามิลลิเมตร
ยิงใส่น้องชายของภรรยาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะคะ
หลังจากที่ยิงเสร็จแล้วก่อเหตุเสร็จแล้ว
ก็ขับรถหลบหนีไปทางถนนสายทุ่งใหญ่
แต่ตอนนั้นตำรวจก็พยายามทุกวิถีทาง
วิทยุสกัดจับแต่ตอนนั้นก็ยังไม่เจอตัวนะคะ
ถึงตอนนี้ก็ยังไม่เจอตัวค่ะ
แต่เอาล่ะล่าสุดเบื้องต้น
ตำรวจชุดสืบสวนสพทุ่งใหญ่นครศรีธรรมราช
บอกว่าได้ไปยื่นขอให้ศาลอนุมัติออกหมายจับนายเกียรติศักดิ์ผู้ก่อเหตุแล้วในฐานความ
ผิดคือพยายามฆ่าผู้อื่น มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่ได้รับอนุญาต พกพาอาวุธปืนไปในทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร ซึ่งหลังจากที่ก่อเหตุเนี่ยนะคะ
คนก่อเหตุก็คือนายเกียรติศักดิ์เนี่ย
พยายามนะพยายามส่งข้อความทางไลน์มาข่มขู่อีกนะคะ
ก่อเหตุเสร็จยังไม่พอยังไม่สำนึกค่ะ
ส่งข้อความไลน์มาข่มขู่บอกว่าเดี๋ยวจะเอาชีวิตของภรรยาในธรรมนองที่ว่า
ถ้าเกิดว่าชีวิตของตัวเองต้องพังชีวิตภรรยาก็ต้องพังด้วย

เอาล่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวต้องรอดูนะคะว่าที่สุดแล้ว
ตำรวจจะสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุได้หรือเปล่า
ส่วนตัวของนายจักริตผู้บาดเจ็บนะคะ
ตอนนี้พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลทุ่งสงศ์นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจคุณหมอผ่าตัดเรื่องของกระสุนเอาออกมาแล้ว